คุณผู้ชมมาดูซิว่าเหตุการณ์ต่อไปนี้เรียกว่ารักหรือเปล่า
คือฝ่ายหญิงเขาทำงานเป็นพนักงานร้านขายนม
ฝ่ายผู้ชายเป็นรายเดอร์เขาเคยเป็นแฟนกันแต่เลิกกัน

เหมือนกับว่าไม่ค่อยเคารพแม่เขาที่เป็นผู้สูงอายุภายในบ้าน
ฝ่ายผู้หญิงก็เลยบอกว่าแล้วชอบทำร้ายร่างกายเขาด้วย

ให้ผู้ชายออกจากบ้านไปสุดท้ายผู้ชายคนนี้ไม่ยอม
ตามไปที่ทำงานไปดุไปด่าทุบตีไปต่อยรัวหลายหมัด
หน้าเพื่อนร่วมงานและลูกค้าที่ไปซื้อของในร้าน
ไปดูคลิปกล้องวงจรปิดในร้านเลยครับ